ไปดูเมนูเมนูนี้แปลกมากไม่รู้ใครเคยได้ยินหรือเปล่านะ
เมนูนี้ชื่อว่าแกงส้มมดค่ะ

หือ
สดกว่านี้ไม่มีแล้วเนอะ

สดซิงสดจากต้น
กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่คือสดจากต้นที่แท้จริง

มดจริงเห็นป่ะมีไต่ออกมาด้วย

คลิปนี้นะคะเป็นเมนูแปลกเนาะ
เขาทำเมนูนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกยังไงดี

กงนี้มันแปลกตรงที่ว่าเขาใส่มดแดง
เหมือนปกติที่เราเคยเห็นก็จะเป็นแบบ

ถึงเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องใส่มดแดงสดลงไป
รู้ไหมเหตุผลคืออะไร คือ

มดแดงมันจะมีความเปรี้ยวอยู่ในนั้น
แต่ มะนาวไม่ได้เหรอครับ

มันไม่เหมือนกันเวลาคุณกัดมดแดงไป
มันจะมีความเปรี้ยวอ่อนออกมา
ถ้าคุณกัดมดแดงเข้าไป
มดแดงกัดปากคุณก่อน

ลองชิมตัวมดแดงมันจะมีความเปรี้ยวจริงก็จริง
มดแดงเนี่ยเขาจะมีกรดในตัวของเขาเอง
พอนำไปปรุงอาหารจะทำให้อาหารมีรสชาติเหมือนเปรี้ยวซ่า

ไม่เหมือนมะนาวมะนาวมันเปรี้ยวปรี๊ด

แต่อันนี้มันจะมีความแบบเปรี้ยวอ่อน

อะไรอย่างนี้ป่ะ มะขามเปียกแทนได้ไหม

ถ้ามีมะขามเปียกไม่มีมดก็ใส่มะขามเปียก

ยอดมะขามอ่อนได้

ที่เขาก็ใส่ทั้งมดแดงทั้งยอดมะขามอ่อน

ซึ่งมันมีมาตั้งนานแล้วดิฉันเคยเห็นจริง
แล้วไอ้ตัวแม่แม่เป้งของมดแดงจริงเขาจะไปยำได้อีกหนึ่งเมนู
อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะขอบคุณคลิปติ๊กต๊อกของคุณปาลินหนึ่งเก้า
แปดหก นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาหาร เป็นอาหารของชนชั้นสูง
คือมันสูงจริง กว่าจะได้มาต้องสอย
คือเวลาที่แบบจะใส่ลงไปเหมือนพรมน้ำมนต์เหมือนกันนะ
ไม่ใช่อาหาร โอ้ยเพิ่มเพิ่มความเป็นสิริมงคลเหรอ คนแหละ
เขย่าใบมะม่วงก้านมะม่วง
โอ้โหเห็นไหมกว่าจะได้มามันไม่ง่าย
เอาให้ดูกันแบบนี้เอาลองดูถ้ามีโอกาสนะคะ